เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้พาลงทะเลไปที่ระนองค่ะ ไปดู สาม ศิลปินนักร้อง แล้วก็จิตอาสารวมทั้งชุมชนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเกาะพะยาม มีการผนึกกำลังกันนะคะ สร้างแนวปะการังเทียม เพื่อพิทักษ์ท้องทะเลเกาะพะยาม แล้วก็เป็นการสร้างบ้านให้กับสัตว์เล็กนะคะ รวมทั้งปลาการ์ตูนด้วย งานนี้นำทีมโดยศิลปินจิตอาสาคุณ
เกาะพะยามแบบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ดินน้ำป่าไม้ อากาศแล้วก็ท้องทะเลนะคะ โดยที่ผ่านมาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่หลายคนก็คงเคยประสบ รวมถึงการเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านของอุณหภูมิในมหาสมุทรและพายุ
จึงส่งผลกระทบกับแนวปะการังในทะเลโดยตรงนะคะ
นายประยูนคีรินครูฝึกดำน้ำจิตอาสาท่านบอกแบบนี้
บอกว่ากิจกรรมการปลูกปะการังเริ่มจากการออกไปดำน้ำสำรวจ
แล้วก็ดูแนวพื้นที่แนวปะการังเดิมนะคะ
จนสามารถกำหนดพื้นที่แนวอนุรักษ์ในขนาดความกว้าง แปดสิบ เมตร ยาว สี่ร้อย เมตร ที่ฝั่งทิศเหนือของเกาะพะยาม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการดำเนินการตัดกิ่งปะการังที่สมบูรณ์เพื่อขยายพันธุ์ตลอดไปนะคะ
นอกจากนี้ครูฝึกดำน้ำยังบอกด้วยว่าการสำรวจใต้ท้องทะเลของแนวปะการังเกาะพะยามเนี่ย
พบว่าแนวปะการังเดิมที่เสียหายตอนนี้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแล้วนะคะ
จนกระทั่งมีปลาขนาดเล็กปลาเล็กปลาน้อยปลาการ์ตูนกลับเข้ามาเวียนว่ายแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกัน
ตลอดจนการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และก็การดูแลธรรมชาติในระยะยาว
เพราะว่าเมื่อปากการังโตขึ้นนะคะก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของปลา
ขณะที่ชาวประมงพื้นบ้านเองก็สามารถจับปลาเพิ่มได้ด้วย
ส่วนการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะดำน้ำชมโลกใต้ทะเลที่สวยงามได้
ค่ะ กิจกรรมการปลูกปะการังครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากนักดำน้ำทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่มีความสนใจในการเข้าร่วมพิทักษ์ท้องทะเลของเกาะพะยาม
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันอนุรักษ์ท้องทะเล
เพื่อคืนทรัพยากรธรรมชาติและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนสัตว์รวมทั้งชุมชนและที่สำคัญเปิดการท่องเที่ยว
ให้ทุกคนได้ชมความสวยงามของท้องทะเลไทยด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ